ยังอยู่ที่เรื่องของหมูแพงนะฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยหมูกระทะร้านหมูกระทะ
บุฟเฟ่หมูกระทะต้องปรับกลยุทธ์เปลี่ยนจากขายเป็นหมูบุฟเฟ่
มาขายเป็นชุดแทนแต่ยังชื่อบุฟเฟ่หมูกระทะฮะ
ไม่รู้จะทำไงชื่อร้านเป็นอย่างนี้ มันก็ต้องขายแบบนี้
แต่ตอนนี้ไม่สามารถจะให้ลูกค้าเดินมาหยิบหมูหยิบเนื้อหยิบหมึก
ไม่ได้แล้วไม่งั้นลูกค้าโกยหมูไปเจ๊งแน่นอนงานนี้
ก็เลยจัดใหม่มาขายเป็นชุดแทนรวมชุดเรียบร้อยนะฮะ
ชุดละสามร้อยบาทขายแบบเดลิเวอรี่เท่านั้น
ที่ร้านก็ไม่มีมาปิ้งย่างที่ร้านไม่มีอีกแล้วนะครับ
และสามร้อยบาทกำไรแค่ สี่สิบห้าสิบ บาทเองต้องขายแบบนี้
ประคับประคองร้านไปก่อนครับแต่หากในอนาคตอันใกล้หรือไกลหรือกลางปี
หากหมูยังราคาแบบนี้ให้มองหน้าพี่มองหน้าพี่ทำไม
ให้มองหน้าพี่พี่จะไปแล้วไม่สามารถจะยืนหยัด
ขายบุฟเฟ่หมูกระทะได้อีกแล้วฮะนี่คือจังหวัดแรกคือจังหวัดชัยนาทฮะ
จรรย์บุฟเฟ่หมูกระทะปิ้งย่างแทบจะไปไม่ไหวเหมือนกัน
ขยับต่อไปจังหวัดกำแพงกำแพงเพชร เขียงหมูเขียงหมูเนี่ย
หงอยเหงาเหลือเกินลูกค้าไปไหนลูกค้าเดินผ่าน
แล้วมองด้วยหางตาอยากจะกินแต่มันฟินไม่ไหว ครับ
มันราคาแพงเหลือหลายจริงฮะตอนนี้ราคาสองร้อยโลละสองร้อย บวกบวกนี่นี่
ต้องหั่นบางสงสัยลูกค้าจะซื้อหลักขีดเมื่อก่อนซื้อทีกิโล
ไม่ไหวแล้วฮะซื้อกิโลกรัมเนี่ยไม่กินไม่ไหวจริงราคาแพงมากครับ
และแนวโน้มจาก สองร้อย บาท สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ
มันอาจจะไป สองร้อยหกสิบ สองร้อยแปดสิบ หรือ สามร้อย ได้ ค่ะ
ถ้ามันไปสามร้อยมันคือแรงค่าแรงขั้นต่ำเลยนะ
ลูกค้าบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ไม่รู้จะทำยังไง
แพงใกล้ค่าแรงขั้นต่ำกินไม่ไหวแล้วฟังเสียงลูกค้า
ค่ะ คนจนแย่
ตอนนี้ทำงานยังไม่ได้สามร้อยเลย แล้วก็ไม่ได้ทุกวันด้วยงานตอนเนี้ย เดือนนึงจะได้ทำสัก ห้า
วันหกวันสิบวันเต็มที่ไม่มีงานจะทำด้วยแย่แล้วแย่แล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วหมูโลละสองร้อย ไม่ไหวแล้ว

แรงขั้นต่ำสามร้อยไม่ถึงสามร้อยด้วยนะ
บางคนได้อะและที่สำคัญไอ้สามร้อยเนี่ย
ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกวันเดือนหนึ่งได้ทำห้าวันหกวัน
ก็ไม่เต็มสามร้อยอยู่ดีไม่เต็มเดือนอยู่ดี
ยังอยู่ที่เรื่องของหมูฮะราชบุรีราชบุรีถิ่นนี้คือถิ่นที่เลี้ยงหมูเยอะมาก
จะเป็นฟาร์มเล็กฟาร์มกลางฟาร์มใหญ่ฟาร์มใหญ่ไม่มีปัญหาฮะ
แต่ฟาร์มขนาดกลางซึ่งเป็นกลไกกลจักรสำคัญในการที่จะให้หมูเข้าสู่ท้องตลาด
ฟาร์มหมูขนาดกลางเจอปัญหาหนักและเจอแบบนี้ทุกพื้นที่
ทุกพื้นที่ของจังหวัดราชบุรีเลี้ยงหมูอยู่ดีปรากฏนอนตายแงก
น้ำลายฟูมปากโรคระบาดเมื่อช่วงปีที่ผ่านมา
ดังนั้นหมูจึงขาดหายไปจากกลไกตลาด อย่างร้านของคุณศรีสุนันท์ฟาร์มของคุณศรีสุนันท์นะ
เคยเลี้ยงไว้สามร้อยตัวเกลี้ยงเกลี้ยงคืออะไรตายหมู่
ตายยกคอกสามร้อยตัวแล้วเจอแบบนี้ทุกฟาร์มทุกคอกทุกฟาร์มทุกคอก
กลไกตลาดมาเลยขาดขาดหายหายเดี๋ยวฟังจากคุณศรีสุนัน
ฟาร์มเกษตรกรที่เลี้ยงหมูฮะ
นั้นนะคะที่มีหมูอยู่นะคะในขณะนี้นะคะ งานคือจังหวัดราชบุรีทำไมต้องไปสำรวจที่ราชบุรี

เป็นแหล่งเลี้ยงหมูใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เมื่อก่อนนี้คนตาบอดเวลานั่งรถไฟผ่านนะ

มันเลยหายไปในแทบจะครึ่งเลยทีเดียวนะฮะ

เพิ่มปริมาณหมูในประเทศก่อนนะคะ